ธนาคารที่ไปยึดบ้านผิดนะครับคุณผู้ชมคงจะทราบความเคลื่อนไหวไปบ้างแล้ว
แต่ว่ามาทราบรายละเอียดกันหน่อยก็แล้วกัน ธนาคารออมสินนะฮะ
ชี้แจงแล้วนะครับหลังจากปรับปรุงบ้านผิดหลัง
ยอมรับว่าผิดพลาดที่ผู้รับเหมาพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายจำนวนสองล้านสองแสนบาทครับ
คุณผู้ชมครับจากกรณีที่นางกาญจนาสร้อยสนและนางสมนายสมเกียรติสร้อยสนขออภัยครับ
นำหลักฐานไปร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชร บอกธนาคารออมสินมาปักป้ายหน้าบ้าน
ฉันบอกเป็นทรัพย์สินของธนาคารแล้วก็ช่างเข้ามารื้อปรับปรุงบ้านใหม่
คือทั้งหมดคือปรับปรุงบ้านผิดไปสามหลังครับถัดไปอีกสามหลังต้องเป็นบ้านหลังนั้น
วันนี้นายวุฒิพงศ์พิรมยารมขอไปครับนายวุฒิพงศ์พิรมยาพร
ท่านรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มหนี้และกฎหมาย ขอไปฮะ
เจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหายที่ธนาคารออมสินสาขาติวานนท์ฮะ
ทั้งสองฝ่ายเจรจากันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง นายวุฒิพงศ์ยอมรับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นความผิดพลาดของธนาคารจริงแล้วก็ผู้รับเหมาด้วย
ธนาคารเนี่ย ซื้อบ้านหลังนี้จากกรมบังคับคดีที่ขายทอดตลาดมาในราคาหนึ่งล้านหกแสนบาท
จากนั้นมอบหมายให้ผู้รับเหมาเข้าไปปักป้ายส่งรูปบ้านไปทางไลน์ นะฮะ
เพื่อผู้รับเหมาไปปักป้ายบอกว่าบ้านนี้เป็นทรัพย์สินของธนาคารแล้วก็ส่งรูปกลับมา
ซึ่งธนาคารเองก็บอกว่าโอเค รูปตรงกับบ้านที่ไปปักป้ายจริง
จากนั้นผู้รับเหมาก็เข้าไปปรับปรุงบ้านระหว่างนั้นไม่มีเจ้าของบ้านเลย
ไม่มีเพื่อนบ้านเข้ามาทักมาท้วง มีเพียงเพื่อนบ้านบอกว่า
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มานานแล้วนะส่วนสิ่งของในบ้านเนี่ยที่รื้อค้นออกมาเนี่ยเพราะตามกฎหมาย
หากซื้อจากกรมบังคับคดีของทุกอย่างถือเป็นของธนาคาร
จึงย้ายออกทั้งหมดแล้วเอาบางส่วนไปทิ้ง เอาบางส่วนไปทิ้งฮะ
บางส่วนก็เก็บเอาไว้ หลังจากปรับปรุงบ้านเสร็จเจ้าหน้าที่ของธนาคารนะครับ
ก็ไปปักป้ายขายในราคาสองล้านหกแสนบาท จนมาทราบภายหลังนะครับ
เพราะว่าเจ้าของบ้านไปแจ้งกับธนาคารว่าคุณไปปักป้ายผิดหลัง
จนมีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยนะฮะสั่งพักงานผู้รับเหมาหกเดือน
สั่งพักงานทนายความหกเดือนนะครับหลังจากครั้งแรกไปเจรจา
แล้วก็ไปพูดไม่ดีกับผู้เสียหายด้วย ธนาคารยอมรับผิดครับลองฟังเสียงดูฮะ
ใช้ใช้ช่างภายนอกเข้าไปแล้วเขาเห็นว่ามี
แล้วตอนระหว่างที่เขาทำซ่อมอยู่สี่ห้าวันเนี่ยก็ไม่ได้มีใครมา
ทักท้วงว่า หลังเนี้ยมีเจ้าของมานะครับซึ่งเราก็ได้มีการตักเตือนกับผู้

กระจายรายได้ไปครับเขาเคยทำกับเราสามสี่ครั้ง ในวัน ยังให้โอกาสที่
ผู้เสียหายว่ายังไงครับนี่ผู้เสียหายฮะ

โดยเฉพาะของเล่นที่เคยทำให้ลูกชาย
คือของแบบนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจคุณผู้ชม

เพราะธนาคารยอมรับผิดชอบแล้ว
ส่วนทนายความที่พูดไม่ดีกับเธอวันนั้น

อยากได้ค่าเสียหายก็ไปฟ้องเอา

ก็ทำให้เธอมีความรู้สึกที่ไม่ดี
และต้องออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม